มาดูกันต่อกับสาวคนนี้นะคะสวยแล้วก็ใจดีใจบุญด้วยนะคะ
สำหรับสาวเมพิชชนาธิ์ค่ะวันนี้เลยค่ะ
สายวันนี้สดร้อนเลยค่ะลงพื้นที่นะคะ
แจกของนะคะให้ประชาชนที่เดือดร้อนค่ะที่วัดนวลจันทร์ค่ะ
เธอเอาถุงยางชีพกว่าพันถุงนะคะไปแจกโดยตัวของเธอเองเนี่ยแหละค่ะ
เมพิชชนาธิ์นะคะเปิดใจว่าช่วงที่เธอกักตัวอยู่บ้านเนี่ย
แต่กลัวเป็นมิจฉาชีพนะคะจึงอยากจะมาแจกด้วยตัวเอง
พร้อมกับมีโอกาสได้มาทำบุญคล้ายวันเกิดล่วงหน้าคือจริง
เธอจะเกิดวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
ซึ่งสิ่งของที่นำมาแจกในวันนี้นะคะก็มีเพื่อนพี่ที่สนิทในวงการเนี่ย
ส่งมาร่วมบุญกันเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ
ก็แฮปปี้ค่ะหวังว่าทุกคนจะปลอดภัย
กลับไปบ้านกันอย่างปลอดภัยแล้วก็กินอิ่มนอนหลับ
จริงเมื่อเช้ามาแอบทำบุญพระตอนตอนแปดโมง
เราก็ตกใจมากเพราะเห็นเขานั่งจองกันเต็มไปหมดแล้ว
เขาบอกเขามาจองกันตั้งแต่ตีสี่
แล้วตอนนั้นแปดโมงคือมันปลา
ว่ามันเกินพันไปแล้วเราก็รู้สึกทำยังไงดี
เป้ยส่งหน้ากากอนามัยมา กระแตส่งน้ำดื่มมา
พี่หนิงขอจ่ายค่านมทั้งหมดพันแพ็ค
พี่อ้ำขอช่วยเงินที่ซื้อข้าวพี่เมเฟื่องก็ช่วยด้วย
บางคนก็ที่เราไปซื้อพอเขารู้ว่าอ๋อซื้อไปบริจาค
พอเขาเห็นข่าวเขาก็ลดราคาให้อดทนก่อนเนอะ
ก็ขอให้ยอดติดเชื้อมันน้อยลงเรื่อย
ขอให้รักษาหายทุกคนแล้วเมื่อไหร่เป็นศูนย์
เราจะได้เฮแล้วกลับมาทำงานกันค่ะ
อืมค่ะ อืมก็ต้องบอกว่ากลุ่มคนจิตอาสา
คนในวงการบันเทิงดาราหลายต่อหลายคนเนี่ย
คือก็ยังเดินหน้าหยิบยื่นน้ำใจช่วยคนไทยทั่วประเทศแบบนี้นะคะ